ก็คือมติเอางี้ก่อนนะมติมหาเถรสมาคมเนี่ยมีมติ เอ่อ
เห็นชอบนามของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าวาด วัดปากน้ำผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
เห็นชอบเพื่อ ส่งถึงรัฐบาลเพื่อนำความกราบบังคมทูลต่อไป
นี่นี่คือมติ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ามติเนี้ยก็เป็นมติที่เห็นชอบร่วมกัน
ของกรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูป ไม่มีประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้ง
ไม่มีประเด็นที่ ที่มีปัญหา ในกรรมการมหาเถรสมาคม

เนี่ยเขาทำ หนังสือถึงผมในฐานะผมเป็นรัฐมนตรีเจ้าสังกัด
สิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไปก็คือ ผมต้องดำเนินตาม
กรรมวิธีขั้นตอน ของรัฐบาล แล้วก็ในฐานะรัฐมนตรีเจ้าสังกัดเนี่ย
ผมก็ต้องกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องมีข้อมูล ที่ครบถ้วนรอบด้าน
ที่จะเพียงพอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ พิจารณา
ในส่วนที่ท่านต้อง มีอำนาจหน้าที่ที่จะดำเนินการต่อไปนะ
ผมก็จะต้องรวบรวมข้อมูลประเด็นต่างๆ
สิ่งที่จะทำก็คือก็จะหารือเพิ่มเติม
กับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อาจจะจำเป็นที่จะหารือเพิ่มเติมกับคณะสงฆ์
แล้วก็จะหารือเพิ่มเติมกับ ท่านรองนายกวิษณุเครืองาม
เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนรอบด้าน
ก่อนที่จะกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีต่อไป
ใช้เวลานานแค่ไหนคะก่อนที่จะถึงมือท่านนายก ก็
คงบอกไม่ได้นะว่านานแค่ไหน
ก็จะทำไปตาม กระบวนการ
ไปตามประเด็น ปลีกย่อย
หรือประเด็นที่ มีความจำเป็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีควรจะได้รับทราบ

คัดค้านจากในส่วนต่างๆก่อนหน้านี้ค่ะจะมีการทบทวนยังไงพิจารณายังไงก่อนถึงมือท่านนายก ทบทวนอะไรอะทบทวน

คือข้อมูลที่จะถึงท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะมีทุกประเด็น
ก็จะ คือ ต้องมีทุกประเด็นเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แล้วทุกเรื่องที่เกี่ยวกับ กระบวนการหรือขั้นตอนในการกราบบังคมทูลเนี่ย
ต้องมีข้อมูลรอบด้าน ทุกเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น
ที่ผ่านมาทุกๆเรื่อง ก็จะต้องมีประเด็นครบถ้วนรอบด้าน
ให้ท่านนายกได้พิจารณาก่อนครับ
ที่ไม่ได้เข้าประชุมนะ มี สามรูป
มีท่านสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ท่านไม่ได้เข้า
ท่าน สมเด็จวัด สัมพันธวงศ์ท่านไม่ได้เข้า
เนื่องจากชราภาพ
ทั้งสองสองอีกอีกท่านหนึ่งก็ชราภาพ

ไม่มีไม่มีกฎหมายไม่ได้บอกว่ารัฐบาลมีอำนาจในการพิจารณาคุณสมบัติ

นะครับ ที่ว่าจะนัดหารือกับทางสำนักพุทธกับมหาเถรนะคะคิดว่าจะเป็นสัปดาห์เมื่อไหร่
เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้บอกว่าจะนัดหารือกับมหาเถรนะ
ผมบอกจะคุยกับคณะสงฆ์อ่าก็
ผมอาจจะต้องไปคุยกับท่านดูก่อนว่า แต่ละ

ถ้าดูก็อาจจะมีประเด็นนู้นประเด็นนี้เพิ่มเติมมาอีกอะไรมาอีก

เราควรจะหาข้อมูลในรายละเอียดอย่างไร
ก็ก็น่าจะเป็นคุยกันสัปดาห์หน้านะ
ก็ต้องทำอะจะมาทิ้งทิ้งไว้เฉยๆคงไม่ได้หรอก นะครับ

ตอบไม่ได้ว่า ว่าจะถึงมือท่านนายกเมื่อไหร่
ก็ผมทำตามเอ่อ คือตอนนี้ความรับผิดชอบอยู่กับผมก่อน

ผมในฐานะรัฐมนตรีเจ้าสังกัดเนี่ย
ผมคิดว่าเออตอนนี้ผมได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว
เห็นสมควรที่จะกราบเรียนท่านนายกได้

แต่ถ้าผมเห็นว่ายังผมอยากได้ข้อมูลตรงนั้นเพิ่มเติม
ผมควรจะไปที่ไหนไปพบกับใคร

แต่ทุกอย่างอาจจะทำอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา
แล้วก็หารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
คือ จะบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ แต่จะไม่มีอะไรที่คลุมเครือ
อะไรที่บอกว่าพูดไม่ได้ ก็จะบอกว่าพูดไม่ได้ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องด้วยกัน
อะไรที่พูดได้ ก็จะเล่าให้สังคมฟัง นะครับก็เราต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงทั้งหมดอะ
คือท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายชัดเจนนะว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยจะใช้เฉพาะเมื่อจำเป็น
แล้วก็จะใช้เฉพาะเพื่อทำให้การบริหารราชการแผ่นดินหรือการแก้ไขปัญหาราบรื่น นะครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะใช้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันต้องเห็นสถานการณ์ไปถึงจุดจุดนั้นแล้วแหละ
ถึงจะเอาเรื่องเหล่านี้มาพิจารณา นะ ขอบพระคุณครับ
ถ้าท่านได้ประชุมกันไปแล้วจริง แล้วก็จะส่งมติมาจริง ก็ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ในส่วนของท่าน เสร็จแล้ว
ต่อจากนั้นก็มาเป็นหน้าที่ในส่วนรัฐบาล เมื่อเรื่องมันมาถึง
โดยรัฐบาลจะใช้กฎหมายใช้ประเพณีที่เคยปฏิบัติมา
และใช้ความคาดหมายของประชาชนมาเป็นตัวประกอบ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ารัฐบาลบริหารประเทศนั้นต้องคำนึงถึงความถูกต้อง
ความพอใจและความยอมรับของประชาชนด้วย อันนี้ก็ต้องเอาทุกอย่างมาประกอบกัน
ส่วนถ้าขัดกันอะไรจะชนะคำตอบก็คือว่ากฎหมายมันชนะอยู่แล้วล่ะ
ไม่น่าจะยากอะไรนะครับไม่มีไม่ไม่น่าจะเป็นความลับอะไรนะครับ
เมื่อความจริงมติว่าอย่างไรเมื่อคณะสงฆ์ลงมติถ้าลงแล้วจริงส่งมา
ตรงนั้นในส่วนนั้นมันก็ไม่เป็นความลับอะไรแล้ว
โถพระที่เข้าประชุมกันผมอ่านจากหนังสือพิมพ์มีตั้งสิบเจ็ดรูปจากยี่สิบมสมีทั้งหมดยี่สิบรูป
นี่ว่ากันตามหนังสือพิมพ์นะเท็จจริงผมก็ไม่รู้เนี่ยอ่านจากไทยรัฐเดลินิวส์มติชนเมื่อเช้าเนี่ย
ว่าเวลาเข้าประชุมมีทั้งสิบเจ็ดขอโทษเยอะ
คุณถามพระได้ความไปนานแล้ว ถามผมผมยังอ้อมไปอ้อมมาบ้างเพราะว่า
อ้อมไปอ้อมมาโดยไม่โกหกนะฮะ แต่ว่า ถามพระท่านก็ต้องตอบ
แต่ทีนี้มันไม่รับหรอกฮะไม่ไม่ต้องกลัวหรอกพอมาถึงรัฐบาลแล้วก็ต้องเปิดเผย
จะไปรับอะไรอยู่นักหนาแล้วก็ไม่ใช่รายชื่อด้วย แต่เป็นชื่อ เมื่อหลายปีมาแล้วผม
ขาธิการคณะรัฐมนตรีทำเรื่องกราบบังคมทูล เสนอไปว่าได้ขอเสนอรายชื่อมา ทางสำนักราชเลขาถามมาว่า มีกี่ชื่อผมตอบไปว่าชื่อเดียว ก็ได้รับคำแนะนำเป็นบทเรียนว่า
ถ้าชื่อเดียวเขาไม่เรียกว่ารายชื่อก็เรียกว่าชื่อ
ถ้าเกินหนึ่งชื่อคือมากจึงจะเป็นรายชื่อ
ครั้งนี้ไม่ได้เสนอรายชื่อมันต้องเสนอชื่อ
เพราะว่าผู้มีอาวุโสสูงสุดมันมีได้รูปเดียว
ผมตอบไปแล้วนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้ถือเอากระแสคัดค้าน
ผมย้ำใช้ใช้คำคุณนะฮะ
ว่าถ้ารัฐบาลไม่ถือเอาเรื่องกระแสคัดค้านมาเป็นหลักเพราะอะไร
เพราะว่าในการแต่งตั้งอะไรมันก็จะมีคนพอใจไม่พอใจ
ตั้งผู้ว่าสักคนอธิบดีสักกรมปลัดสักกระทรวง
มันก็มีคนค้าน ส่งบัตรสนเท่บ้างอะไรบ้างมันเป็นธรรมดา
ถ้าขืนดูเอาจากการที่ค้านเป็นหลักแล้วก็ไม่ต้องตั้งใครทั้งนั้น
ตั้งรัฐมนตรีก็มีคนค้าน
แต่ว่าก็ต้องดูว่าผลจากการที่ค้านนั้นมันนำไปสู่อะไร
ถ้านำไปสู่ความไม่สงบเรียบร้อย รัฐบาลก็มีหน้าที่ทำให้เรื่องมันเกิดความสงบเรียบร้อย
ก่อนที่จะดำเนินการ
ฟังแล้วเหมือนกับศรีธนญชัยเล่นคำแต่ไม่ใช่
ผมเพิ่งบอกว่าข้อที่หนึ่งรัฐบาลไม่ถือเอาเรื่องคัดค้านเป็นใหญ่
เพราะว่าการคัดค้านมันจะมีอยู่เสมอ
เหมือนกับรัฐบาลจะทำโครงการอะไรสักอย่างมันก็มีคนค้าน
รถไฟรางคู่ก็ค้าน
เรื่องแก้ภัยแรงก็ค้าน
เรื่องราคายางก็ค้านเรื่องข้าวก็ค้าน
เพียงแต่ว่าข้อที่สองการค้านนั้นมันนำไปสู่ผลอะไร
ถ้าค้านแล้วก็ค้านอยู่นิ่ง มันก็ไม่ได้มีอะไรต้องไปทำ
ถ้าค้านแล้วนำไปสู่ความไม่เข้าใจความแตกแยกความไม่สงบ
รัฐบาลก็ต้องจัดการ ขจัด หรือทำให้เรื่องเหล่านั้นมันบรรเทาเบาบาง
ส่วนใช้วิธีไหนคงไม่ตอบนะครับ
เพราะว่ารัฐบาล ผมได้พูดคำสำคัญติดกันมาสามวันละ
ผู้สื่อข่าวอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไปให้ความสำคัญกับประโยคอื่นของผมมากกว่า
หัวใจมันอยู่ตรงประโยคนี้แหละ แล้วก็จะพูดอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อย้ำอย่างนี้ก็ต้องบอกอาจจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย
รัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตาม ผมอยู่กับนายกมาสิบท่าน
ไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตาม จะไม่นำเรื่อง ที่เป็นเรื่อง ไม่ถูกต้อง
ไม่เหมาะสมยังมีคนวิพากษ์วิจารณ์ ต่อต้าน
เกิดความไม่สงบ ขึ้นกราบบังคมทูลเป็นอันขาด

ได้พูดอย่างนั้น ได้หารือกันอยู่อย่าง ละเอียดตลอดเวลา
แต่ไม่ได้หนักใจในเรื่องนี้เมื่อวานก็ตอบแล้วว่าทุกอย่างมันจะไปตามธรรมชาติ
อยากจะตอบนะแต่คำตอบมันจะนำไปสู่การตีความเป็นอย่างอื่น
เพราะถ้าผมตอบว่าไม่เร่งด่วนก็จะมีคนบอกอ่านั่นแน่จะดองเก็บไว้รักษาการ
ยี่สิบปีมั้ง ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนอ่านั่นแน่
เดี๋ยวจะถือโอกาสทีเผลอเสนอไปทันที มันเชิญแขกทั้งสองคำตอบ
เพราะฉะนั้นขอให้เป็น กุศโลบายของรัฐบาล กุศโลบายนี่คำนี้ไม่ได้ชั่วร้ายอะไรนะ
มาจากคำว่ากุศลบวกกับอุบายกุศลแปลว่าดี
เพราะฉะนั้นมันเป็นกุศโลบายของรัฐบาลคนเป็นรัฐบาลเนี่ย
เขาก็จะต้องรู้กุศโลบายตรงนี้แหละ
มันได้ทุกอย่างนะครับเมื่อครั้ง ตั้งเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร
ใช้เวลาห่างจากการสิ้นพระชนของสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตร แปดเดือน
เมื่อครั้งตั้งสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรอยู่ห่างจากการสิ้นพระชนของ สมเด็จพระสังฆราช วัดพระเชตุพน ที่เราเรียกว่าสมเด็จป๋าเนี่ย

และเมื่อครั้งตั้งสมเด็จพระสังฆราชวัดพระเชตุพนหรือสมเด็จป๋า
วันที่ตั้งห่างจากวัน ที่ สิ้นพระชนของสมเด็จ พระสังฆราชจวนวัดมกุฏ ที่รถพระที่นั่งพลิกคว่ำสิ้นพระชน เจ็ดเดือน
เพราะฉะนั้นมันจะมีระยะเจ็ด หก แปดทำนองนั้น นี่ถ้าจะเอาใกล้ๆมาวัด
แต่ในอดีต เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดของประเทศไทย สิ้นพระชนม์
คือสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นองค์ที่เจ็ดนะฮะ
วัดพระเชตุพนสิ้นพระชน ได้ใช้เวลาห่างจากวันสิ้นพระชน
จนกระทั่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่เนี่ย สามสิบเจ็ด ปี
ระหว่างนั้นก็รักษาการไป ในที่สุด สามสิบเจ็ด ปีผ่านพ้นไป
ผ่านไปสองรัชกาลด้วย จึงได้สถาปนา สมเด็จพระสังฆราช
คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์วัดบวรนิเวศ
ปีนะ ท่านเป็นอยู่ได้อีกสักสองปีแล้วท่านก็สิ้นพระชน
หลังจากนั้น ก็ทิ้งไปอีก สิบเอ็ด ปีจึงได้สถาปนา
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสวัดบวรขึ้นแทน
ห่างกันสิบเจ็ดปีไอ้โทษสิบเอ็ดปีแล้วก็ทิ้งไปข้ามสองรัชกาล
คือข้ามรัชกาลที่หกไปถึงรัชกาลที่ข้ามรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่หก

เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาประเพณีมันมีทุกแบบ
ก็เลยต้องดูความเหมาะสมอย่าง
จะอ้างประเพณีว่าต้องเร็วหรือจะต้องช้าเนี่ยมันพูดยาก

ที่คราวนั้นทิ้งไปสามสิบเจ็ดปีก็มีเหตุผล
ที่เขานั้นทิ้งไปสิบเอ็ดปีก็มีเหตุผล
ระยะหลังหกเดือนก็มีเหตุผลเจ็ดเดือนแปดเดือนมีเหตุผลทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นประเพณีมันมีอยู่ทั้งหมดคนที่เขาอยู่ในวงการเนี่ยเขาจะรู้
ทุกอย่างได้ทั้งสิ้น ทุกอย่างได้ทั้งหมด
ยังไม่ไปถึงขั้นหาทางออกแต่กำลังคิดว่า
หาทางแก้ปัญหา ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ทางออกนะฮะ
แก้ปัญหาก็คือว่าถามว่าขัดข้องอะไร
หนึ่งจำเป็นอะไรที่จะต้องตั้งถ้าความขัดข้องมันยังอยู่
สอง การรักษาการต่อไปจะเกิดปัญหาอะไร ที่มันไม่สะดวก
ข้อที่สามถ้าหากว่ารักษาการต่อไปจะเกิดความเข้าใจผิดหรือแตกแยกอะไร
เทียบกับการตั้งแล้วมันจะเกิดอะไร
ทั้งหมดเนี่ยเราเนี่ยเอามาดูแล้วก็ทำความเข้าใจกันว่าแล้วจริงๆต้นเหตุ
ถ้าจะพูดแล้วความผิดเป็นของใคร
วันนี้อาจจะมีข้อคัดค้านสมเด็จวัดปากน้ำ
ก็ต้องดูว่าคัดค้านเพราะอะไร
พูดกันตรงนะว่ารัฐบาลอาจจะยังทราบไม่แท้จริงก็ได้
บังเอิญผมยังไม่เห็นหนังสือของท่านพุทธอิสระที่มายื่นว่าท่านท่านได้ตั้งอธิกรณ์กล่าวหาว่าอย่างไรหรือเปล่า

เมื่อเห็นแล้วก็อาจจะรู้ว่าอ้อมันมีข้อกล่าวหาอะไรแล้วก็เป็นอย่างไร
ไม่รู้นะไม่รู้ว่ากล่าวหาเรื่องนี้หรือเปล่าด้วยซ้ำไป
บอกสามแสนชื่อนั่นน่ะบังเอิญท่านรัฐมนตรีปนัดดาเป็นคนไปรับผมผมผมยังไม่ได้เห็นท่านยังไม่ได้ส่งมาให้
ก็ถ้ามันมีเรื่องจริงอยู่ในนั้นแล้วกล่าวกล่าวหาอะไรที่ที่ไม่ถูก แล้วมันเป็นการชี้ช่องว่ารัฐบาลจะเดินต่อไปยาก

เหมือนกับสมมติจะตั้งใครสักคนเป็นเป็นอธิบดี
ซึ่งปกติอธิบดีมันก็ต้อง สี่สิบ ตั้งจาก สี่สิบเก้า ใช่ไหม

อ้าว ก็ไม่รู้ว่าตั้งไปแล้วอะตั้งไปแล้วแล้วยังจะกล้านำขึ้นกราบบังคมทูลหรือ

ซึ่งในอดีตเคยมีที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เกินความจริงนะเคยเกิดมาแล้ว
เพราะว่ากพเขามีสเปคว่าถึงจะเป็น ซี เก้า คนจะขึ้น สิบ ต้องเป็นเป็น ซี เก้า มาแล้วนานเท่าไหร่
ปรากฏว่าแกเป็นมาได้ไม่ถึงนานตอนนั้นอะ
รัฐมนตรีพลาดไปเผลอเสนอเข้ามา
ครม.ก็ไม่รู้นี่ก็มีมติ
หรือตั้งบอร์ดรัฐวิสาหกิจเขาไม่ให้ตั้งคนอายุเกินหกสิบห้าเคยมีเสนอเข้ามา เกินหกสิบห้า
พอไปท้วงเข้าท่านก็บอกว่าท่านนึกว่าหกสิบห้าเนี่ยนับแบบข้าราชการ
คือหมายความว่าอยู่ไปจนกระทั่งถึง แม้จะครบ หกสิบห้า แล้วอยู่จนสิ้นปีงบประมาณถึง สามสิบ กันยาเหมือนข้าราชการ หกสิบ มันยังอยู่ได้ใช่ไหม

ข้าราชการเขาให้นับแบบนั้นเพราะมันมีกฎหมายให้นับแบบนั้น
แต่รัฐวิสาหกิจอายุ หกสิบห้า หกสิบห้า วันใดพ้นวันนั้น ไม่ต้องต่อไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ
ท่านก็ไม่เชื่อสุดท้ายส่งไปให้กฤษฎิกาตีความ
เนี่ยมันถ้ามันมีเหตุอย่างนี้ขึ้นมามันก็ต้องจัดการซะก่อน
ไม่ใช่ว่าจะต้องตั้งไปตามที่เสนอเสมอไป